เอามาที่อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แคร์กด love

แล้วก็เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี
สวัสดีค่ะเฟื่องระดา Shake hand เยี่ยมค่ะคุณผู้ชม เยี่ยม ทำไมกดไลค์ใคร สวัสดี ค่ะ shake hand เออนะคะแต่
กดไลค์สาวคนนี้เป็นสาวที่โด่งดังบนโลกโซเชียลนะขณะนี้
เธอเป็นกระเป๋ารถเมย์นะคะ สายแปด
ต้องบอกว่าเรื่องราวในสายแปดปกติจะมีแต่เรื่องแบบเฮ้ยสายแปด
แต่คราวนี้เป็นสาวสวยนะสายแปด
อัดคลิปบรรยายชีวิตการเป็นกระเป๋ารถเมย์ของเธอค่ะ
ฮัลโหลจ้าสวัสดีจ้า
ตัวนี้เนาะเป็นกระเป๋า ตอนนี้ก็เขาเขาคิ้วอยู่เนาะ
เลยมาว่างๆเลยอัดอัดให้ฟังว่าเป็นจั่งใด
มื้อเช้าตื่นแต่เช้าตีสี่ครึ่ง รถก็ติ
ดติดติดเอาว่าสั่นตอนหกโมง
จนแบบว่าต้องร้องขอชีวิตเมื่อใด
สิไฟเขียวไฟเขียวเนาะจั่งซี้ นี่น่ารั

สวยด้วย พูดแล้วแบบภาษาอีสานด้วย สวย
แบบเข้าถึงง่ายน่ารักแล้วก็เป็นกันเอง
เวลาคนพูดภาษาท้องถิ่นเนี่ยน่ารักนะ
จริง ชอบฟังด้วย ทุกภาคเลยนะ ชอบอืมมีเสน่ห์ดูแบบใสๆนะคะ
นี่ก็เป็นกระเป๋ารถเมย์ที่น่ารักมากๆ

เล่าชีวิตการเป็นกระเป๋ารถเมย์สายแปด
บอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่รถติดจนหกโมงเย็นนะคะ
แถมยังเจออากาศร้อนในตอนกลางวัน
ตกค่ำก็ยังต้องเจอฝนตกผู้โดยสารก็ไม่ขึ้นรถ
ก่อนจะทิ้งท้ายว่างานไหนเนี่ยที่ทำแล้วสนุกมีความสุขแล้วก็สุจริต
ก็เป็นงานที่น่าภาคภูมิใจทั้งนั้น
จริงๆความยาวคลิปก็ประมาณสองนาทีนะคะเล่ายาวเลยเหมือนกัน
ล่าสุดผู้ชมคลิปนี้เนี่ยกว่าแสนครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้ชื่นชมในความน่ารักของกระเป๋ารถเมย์คนนี้
บางส่วนก็แซวว่าถ้าเจอกระเป๋ารถเมย์น่ารักขนาดนี้เนี่ย
อืมขึ้นทุกวันเลยจ้าขอขึ้นขอเจอนะคะ
สายตรวจโซเชียลของเราไปสืบทราบมา
ชื่ออังนั่นเองออัง
นางสาวธนานิตวัฒนาชัยอำพรอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
เธอเนี่ยจบการศึกษาจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
แล้วเธอก็ได้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะสืบทราบ
เป็นนุ่มที่เป็นเซเลป
เขาไม่ใช่เซเลบสิ เป็นเน็ตไอดอลชั่วข้ามคืนเหมือนกัน
คุณเลโอนะคะก็
เป็นที่โด่งดังบนโลกโซเชียลเมื่อปีก่อน
เป็นลูกเจ้าของอู่รถเมย์นั่นเองค่ะ
ที่มาที่เป็นกระเป๋ารถเมย์สายแปดเนี่ยเป็นหน้าที่จำเป็น
เพราะว่าแม่ของแฟนเขาซื้อรถเมษายแปดมา
แต่ว่ายังขาดกระเป๋ารถเมย์อยู่
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียนจบพอดีกำลังหางานทำอยู่นะคะ
ก็เลยไปช่วยงานแม่แฟนโดยที่ไม่กลัวที่จะลำบากเลย
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปช่วยงานแฟนช่วยเรียกผู้โดยสารบ้าง
ไปดูแลคนแก่ช่วยฮิ้วของบ้าง
พอมาเป็นกระเป๋ารถเมล์สายแปดเนี่ย
ความตั้งใจหนึ่งเลยก็คืออยากจะลบข่าวด้านแย่ๆเรื่องรถเมล์สายแปด
โดยการไปช่วยดูแลผู้โดยสารให้ดีๆนะคะ
ไปสืบเสาะอันนี้ก็อยากรู้ว่าเป็นใคร
ตอนนี้ก็บอกว่ามีการสลับไป ดูรถเมล์สาย สี่สิบสี่ ด้วย
เมื่อวานส่งหนูออังไปเป็นกระเป๋าสายแปดมีรูปคู่กันอะไรอย่างนี้
สรุปเลิกงานขาเดี้ยง วันนี้ก็เลยให้มาช่วยงานที่ปอ สี่สิบสี่ แทน
คนอะไรขยันจัดบอกแล้วว่าเหนื่อยก็ยังอยากช่วย
อะไรอย่างนี้มีการหวานแหววกันนะคะ
แต่จะบอกว่าน่ารักนะคือ
คือชื่นชมชื่นชมกับความที่เขาเป็นลูกเจ้าของอู่รถเมย์ใช่ไหมเลโอ

ก็คือไม่ได้รู้สึกคือบางคนอาจจะมองว่า
เป็นกระเป๋ารถเมย์มันดูแล้วรายได้น้อยหรือเปล่า
ดูแล้วลำบากหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่รู้สึกว่าจะต้อง
อยากไปทำอย่างอื่นรู้สึกว่าอยากจะช่วยกิจการที่บ้าน

ดูมีความสุขดูแฮปปี้ในการที่จะช่วยทำงาน
ช่วยแฟนทำงานช่วยพ่อแม่ทำงานน่ารักมากเลยนะ
ตอนเด็กอยากเป็นจะตายกระเป๋ารถเมย์

แก๊ปอย่างเงี้ยชอบมากเลย อ๋อเขาก็พูดนี่
เขาบอกว่าเป็นความฝันตอนเด็กเอากล่องดินสอมาเก็บ จริงๆ
ใช่ ใช่เวลา นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนไงนั่งรถปอไปโรงเรียนแล้วแบบเอามาฉีกเป็นตั๋ว รุ่น เรา

แก๊ป แล้วชอบชอบจังหวะเวลาเขาเขาเร็วมากเลยนะ เวลาดึงตั๋วแบบฉีกฉีกฉีกฉีกแบบ แล้วก็ได้

เออ จริงจริงๆคือมันเป็นอาชีพที่ ซ้อมอยู่เหมือนกัน
ถ้ามีโอกาสก็ควรจะลองนะเป็นการแบบว่าประสบการณ์ชีวิตในการแบบลองอาชีพหลากหลาย

ใช่เป็นตัวอย่างนี้เขาก็มีโพสต์นะ
สนุกในสิ่งที่ทำทุกอย่าง ก็ผ่านไปด้วยดี ค่ะ
แฮชแท็กออังขยันยิ่งอันนี้เขาโพสต์เองเออ

Follower เป็นหมื่นแล้วนะคะใน Facebook ไม่ธรรมดา

เน็ตไอดอล ไม่แน่นะอาจจะเปลี่ยนภาพลักษณ์สายแปดได้ก็ได้
ค่ะ เอาใจช่วย ไม่แน่ ใช่ค่ะ